ตำรวจดวลปืนสนั่น ปฏิบัติการล้อมจับคนร้ายข่มขืนผู้ช่วยพยาบาล
เจ้าตัวไม่สลดสารภาพอยากถ่ายทอดสดผ่านแอปดัง
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา